กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ซึ่งเรานะคะก็ยังคงปักหลักสืบสาวราวเส้นกันอยู่ที่
ภัตตาคารยี่เหลาตั้งจัวหลี หลังจากช่วงที่แล้วที่เราได้รู้จักกับเมนูบะหมี่กุ

และรู้ถึงเรื่องราวของเนื้อกวางคำโตโตนุ่ม

ช่วงนี้กลับมาสืบสาวราวเส้นกันต่อถึงรสชาติและความพิเศษกันค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะครับผม
หลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้นะฮะ
เรื่องราวของการเอาเนื้อกวางเนี่ยมารับประทานเป็นอาหารเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
แล้วตอนนี้อยู่ที่เดิมนะครับที่ร้านยี่เหล่าตั้งจัวหลีครับผม
รอชิมเมนูเนื้อกวางที่นี่นะครับ

เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือเอ่อ

มีกุยช่ายราดหน้าเนื้อกวางนะครับผม
เดี๋ยวขอถามเหตุผลของการเอาเนื้อกวางมาทำก่อน

ว่าจะเป็นเนื้อไก่เองก็ตาม

ของเนื้อกวางเนี่ยมีรสชาติคล้ายๆกึ่งกึ่งผสมระหว่างเนื้อบัวกับตับ
มันจะหยาบคล้ายๆตับแต่ว่ามีรสชาติกลิ่นคล้ายๆเนื้อวัวฮะ ครับผม อ๋อ

แต่จริงความนิยมจริงโดยดั้งเดิมเนี่ยคนจีนเขาชอบทานเนื้ออะไรกัน

ส่วนใหญ่คนจีนจะนิยมทานเฉพาะหน้าหนาว อ๋อ
แต่พอมาอยู่บ้านเรามันเป็นเมืองร้อน

ถ้าให้ทานเนื้อแพ้อีกก็ร้อนกันไปใหญ่เลย

โดยเทคเจอร์ของเนื้อมันก็คล้ายเนื้อวัวเหมือนกัน

มันจะมีส่วนผสมคล้ายเนื้อวัวกับตับ

แล้วการเตรียมพร้อมที่เอาเนื้อกวางมาทำปรุงอาหาร

อันแรกเนี่ยเราจะเอาเนื้อกวางมาสไลด์

แล้วก็ปรุงด้วยเกลือน้ำมันแป้งมันฮะ
ถ้าไม่หมักนี่จะเป็นยังไงเหนียวอ่า

มันจะหยาบคล้ายๆคล้ายๆตับอะฮะมันจะ

ชิมเลยแล้วกัน

แต่ว่าพอเคี้ยวไปสักจะมีความหยาบเหมือนตับจริงด้วยนะครับผม

ไฮไลท์ของของจานนี้คือเส้นฮะ

อันแรกเนี่ยเราต้องเอาบะหมี่เหลืองธรรมดานะครับ

แล้วก็มาล้างแป้งแล้วก็เก็บไว้
แล้วพอเวลาจะใช้เนี่ยเราก็จะเอามาร่อนกับน้ำมันนะครับ

แล้วก็เอาน้ำกุช่ายเขียวที่เราคั้นน้ำ
เอามาร่อนร่อนรวมกัน
ให้มันดูดซึมน้ำกุช่ายเขียว
ที่ที่เราเราเราคั้นมา

พอแค่แค่ตักขึ้นมาก็ได้กลิ่นของกุยช่าย

ครับ แต่กลิ่นของกุ้ยช่ายที่เป็นเอกลักษณ์ความหอมมันเนี่ย มันถูกดูดซึมเข้าอยู่ในเนื้อเนื้อเส้น ใช่ฮะ ครับ
พอเคี้ยวเข้าไปมันจะมีกลิ่นความหอมของกุยช่ายขึ้นมาทำให้อรรถรสของการรับประทานอาหารมันดีขึ้น ครับผม

เราจะมีใส่คะน้านะครับคะน้าฮ่องกงอะครับเราเรียกคะน้าฮ่องกงแล้วก็มีเห็ดหอมสด
คณะฮ่องกงเราเราก็จะลวกกับเกลือกับน้ำมันไว้ต่างหากนะครับ

น้ำราดเนี่ยเราจะเอาเนื้อกวางที่เราหมักกับวัตถุดิบข้างเคียงเนี่ยลงไปในน้ำน้ำราดหน้าเนี่ย
เพื่อที่จะให้มันกระจายในความหวานที่เครื่องเคียงแล้วก็ความความหวานในเนื้อกวางเนี่ยลงไปในน้ำก่อน
เสร็จแล้วเราจึงนำขึ้นมาแล้วก็ไปตั้งน้ำมันร้อนๆแล้วเหยาฮะ
เหยาหมายถึงการเอาเนื้อเนี่ยลงไปช็อกน้ำมันให้ texture มันให้เนื้อข้างนอกมันกรอบและข้างในนุ่มครับ
น้ำมันร้อนเลยแล้วก็เสร็จเลย แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ

ค่อนข้างยุ่งยากนะสำหรับเมนูนี้นะทุกวันนี้ยังมีขายอยู่หาทานไม่ได้แล้วเนอะ
เราจะไม่ใส่ไว้ในเมนูครับเพราะว่ามันจะเป็นเมนูที่ค่อนข้างยุ่งยากใช้เวลานิดนึง
ส่วนใหญ่ลูกค้าประจำเขาจะสั่งเราถึงจะทำให้ครับ
คุณผู้ชมดูรายการอยู่แล้วอยากจะมาทานเนี่ยทำให้ทานทุกคนเลยไหม

ได้ครับถ้าถ้าถ้าคุณน็อตแนะนำก็ทำให้
เอาล่ะครับผมเราจะเดินทางมาที่ร้านยังไงครับเนี่ย
อยู่ตรงข้ามเลยครับด้านข้างของกระทรวงมหาดไทย

อยากจะมาลองชิมก็มาได้เลยนะครับตามวันเวลาและสถานที่ที่บอกนะครับผม
รับรองว่าได้ทานฮิตเดนเมนูนี้แน่นอน

อะช่วงนี้พักเช็ดน้ำลายกันสักครู่นะครับ
ไปดูในช่วงของปรุงเส้นเป็นเรื่องครับ ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องสนับ

ตัวข้านี้มีนามว่ากันทโครบ

เอ้าให้มันเข้ากับสถานการณ์ในการทำเมนูวันนี้หน่อย
เดี๋ยวพี่วันนี้เราทำผัดไทยชายา
ไชยาภาคใต้อะ ไม่ใช่ไชยามิตรชัยเหรอ

วัตถุดิบพร้อมแล้วเราจะเริ่มทำอะไรก่อนดีครับเชฟครับ
เดี๋ยวเราทำน้ำซอสก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวมาผัดกัน
หลักการก็จะคล้ายๆกับเวลาเราทำผัดไทยทั่วไป
ผัดไทยภาคกลางที่เรากินกันเนี่ยก็จะเป็น
มะขามเปียกนะครับน้ำตาลปี๊บน้ำปลามาเคี่ยวด้วยกันนะครับ

ระหว่างที่ผัดเครื่องแกงไปนะจะเล่าประวัติคร่าวก่อน
คือผัดไทยชนิดนี้มีอายุเนี่ยเป็นร้อยปีแล้วนะ
ภาคใต้เนี่ยเวลาทำอาหารหรือภาคต่างก็ตาม
เขาจะเอาวัตถุดิบที่มีชื่อของท้องถิ่นเขาเนี่ย

พริกแกงมีกะปิเพราะอะไรภาคใต้ติดทะเลเยอะ

ทำกะปิกันเยอะก็มาเป็นหนึ่งในส่วนของเครื่องแกง

ปัจจุบันนี้นะฮะ เพื่อความสะดวกสบายง่ายขึ้นนะฮะ
เราก็สามารถที่จะใช้นมข้นจืดคาร์เนชั่นแทนกะทิได้ด้วย เพื่อความสะดวกสบายนะ ฮะหาซื้อได้ง่ายไม่ต้องเสียเวลาคั้นแถมยังดีกว่าตรงไหนรู้ไหมไม่มีคอเลสเตอรอล อ๋ อ ใช่แล้วครับและยิ่งพิเศษไปกว่านั้นคือ
สามารถนำไปปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูนะครับ
เส้นเนี่ยเราแช่น้ำไว้เฉยเราไม่ได้เอาไปต้มเอาไปอะไร
ว่าเดี๋ยวเวลาเราผัดเนี่ยหลักการเดียวกันกับผัดไทย
ให้เส้นเนี่ยดูดน้ำซอสเข้าไปเรื่อยๆจนเส้นสุก

ทยอยใส่ลงมาได้เลยครับผมอ่า ค่อยใส่ลงมานะครับโอเคเห็นไหมเห็นไหมเออเส้นเขาก็จะดูดน้ำซอสเข้าไป
อย่าใส่จนหมดเราค่อยเสริมเติมแต่งรสมัน

ต้องบอกเลยนะว่าเป็นผัดไทยที่แบบตึงเครื่องแกงมากนะทานแล้วยังรู้สึกกลิ่นหอมนุ่มนวลรสชาติกลมกล่อมอีกด้วยอร่อยจัง
แน่นอนนะครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับเป็นเมนูเส้นแบบง่ายๆนะครับ ก็คุณผู้ชมทางบ้านดูแล้วก็อย่าลืมทำตามด้วยแล้วกันเนาะ อืม
เมนูนี้อร่อยขนาดนี้แล้วสัปดาห์หน้าเชฟจะมีเมนูอะไรมาปรุงให้เราดูครับ
ผมเอาใจพี่น็อตเนี่ยมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับสัปดาห์หน้าผมขอเอาใจเด็กๆบ้างแล้วกันนะครับ ครับผม
เด็กๆหมายถึง เด็กสาวเด็กวัย เรียนเด็กอะไรเด็ก ไง อ่า ไม่ เด็
เด็กเลยครับผมเผื่อคุณแม่เนี่ยจะทำให้ลูกกินนะครับกับพาสต้าซุปแฮมผักรวม
โอเคครับสัปดาห์หน้าห้ามพลาดติดตามในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องครับ